คุณผู้ชมคะคราวนี้ยังอยู่กับเรื่องของการเดินทาง
ใช่ฮะต้องดูด้วยนะรถเราที่จะไปเราเดินเท้าเราขี่มอเตอร์ไซค์
หรือเราขับรถ ใช่ ใช่หรือเราจะไปรถโดยสารประจำทาง

กลับมาก่อน ไปไหน พี่มาทางด่วนพี่จะไปไหน

ว่าปลายทางที่คุณจะไปแล้วรถคุณเป็นรถอะไร

เราเลือกแบบที่จะไม่ขึ้นทางด่วนก็ได้เหมือนกัน

ต้องแบบไม่ได้กดเลือกผ่านนะ
แล้วก็ไม่ได้กดเลือกว่าจะไม่ไปทางด่วนแน่

หรือไม่คุ้นชินเส้นทาง

ต่อฮะคุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม

คือเขาบอกว่าคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะ
อย่าลืมตั้งค่าเลี่ยงค่าผ่านทางก่อนนะทุกคน

รถเครื่องก็คือรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ

เอองงมอเตอร์ไซค์มาได้ยังไงอะเออ

สุดท้ายเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

ทำไมพี่ไม่เปิดกระจกบอกมอเตอร์ไซค์หน่อยล่ะ

หรือบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นพนักงานทางด่วนมาทำงานหรือเปล่า

บางคนบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเขามาผิดเนี่ย

คอยกันให้อะไรอย่างนี้นะ เพื่อพาลงไปที่ข้างล่าง
นะคะ นะครับผมเคยเปิดนะคุณนะ
จากชนบุรีจะไปโคราช

ก็ไปกดปุ่มว่าเป็นการเดิน